ผู้ชายคนนี้เมาเมาแล้วขับรถกระบะขึ้นสะพาน

คนขี่มอเตอร์ไซค์ตกลงไปในน้ำฮะ
ชั่วโมงกว่าจะหาเจอครับ
นี่ครับคุณผู้ชมครับคนที่ชะโงกชะโงกและสะอื้นอยู่นี้คือแม่ฮะ
ตอนสองทุ่มครึ่งที่ผ่านมาตำรวจสพเมืองสุราชธานีนะครับ
แล้วก็มีชุดประดาน้ำกู้ภัยกุศลศรัทธา
เร่งกันหาร่างนายอาทิตย์เกษมวินิตกุลอายุสี่สิบปีนะครับ

ในเขตเทศบาลนครสุราธานีครับ
คือถูกรถกระบะอีซูซูสีขาวที่มีนายจักรพงศ์ไพรพิสุทธิ์นะครับ
อายุสี่สิบสี่ปีเป็นคนขับนะฮะ
ชนมอเตอร์ไซค์ของพี่อาทิตย์เนี่ยตกคลองไปนะครับ
กู้ภัยนักประดาน้ำแล้วก็เพื่อนร่วมงานนะครับ
ช่วยกันค้นหาแต่ก็ไม่มีวี่แวว
แม่ของผู้สูญหายมาจุดทูปขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์แถวนั้นครับ
ขอให้พบร่างเถอะขอให้เจอลูกเถอะ
หาอยู่สี่ชั่วโมงกว่าสองทุ่มครึ่งจนถึงเที่ยงคืนเจอครับ
เจอศพนายอาทิตย์อยู่ห่างจากสะพานไปห้าสิบเมตร

เจ้าหน้าที่นะฮะนำร่างผู้ตายนะครับ
ส่งชนะสูตรที่โรงพยาบาลสุราธานี
คือนายจักรพงศ์นะครับคนขับรถกระบะเนี่ยถูกนำตัวไปสอบสวน
เขายอมรับว่าเขาทำผิดจริงแต่อ้างว่าถนนสายนี้เส้นนี้เนี่ย
ใครก็ขับเร็วทั้งนั้นอ้าวอ้างแบบนี้ได้หรือครับ
เรื่องต้นถูกควบคุมตัวฝากขังเนื่องจาก
วัดปริมาณแอลกอฮอล์ครับมิน่าล่ะนะถึงพูดแบบนี้ได้
มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์นะครับ สี่เท่านะครับธรรมดาเขาให้แค่ห้าสิบเท่านั้น โอ้โหเกินไปไหนต่อไหน
ล่าสุดบ่ายสองโมงที่ผ่านมาครอบครัวของผู้เสียชีวิตนะครับ
ติดต่อขอรับศพที่นิติเวชโรงพยาบาลสุราธานี
มาจัดพิธีรดน้ำศพที่วัดกลางใหม่อำเภอเมืองสุราชนะครับ
มีญาติญาติที่ทราบข่าวมาร่วมแสดงความเสียใจ
นี่สิฮะลูกนะครับคนโตสิบสองขวบคนเล็กห้าขวบของผู้เสียชีวิต
รดน้ำศพนะฮะมายกน้ำให้ญาติอื่นคนอื่นรดน้ำศพนะครับ
โอ้โหบรรยากาศเศร้าจริงฮะกำหนดสวดอภิษฐรรมนะครับห้าคืนนะฮะ
แล้วจะชาปนกิจในวันเสาร์ที่สิบแปดธันวาคม
ลูกชายคนโตของผู้เสียชีวิตบอกกับผู้สื่อข่าวบอกว่านะฮะ
ในเมื่อเมาทำไมต้องขับรถแล้วมาทำร้ายป้าป๊าให้เสียชีวิตครับ
ทำไมต้องเมาแล้วขับ

ทำให้ป๊าป๊าบาดเจ็บและเสียชีวิต

คะแล้วหลังจากนี้ป๊าป๊าไม่อยู่แล้วจะยังไง
จะดูแลน้องไหม ดูแล

แทนป๊าป๊าใช่ไหมคะ

ตำรวจแจ้งไปสามข้อหานะครับก็มีเมาแล้วขับนะครับ

แล้วก็ตำรวจคัดค้านการประกันตัวนะครับ
เตรียมฝากขังที่เรือนจำจังหวัดสุราธานี

บอกว่าก่อนเกิดเหตุก็ดื่มเหล้าในงานเลี้ยงเล็ก

ปกติทุกวันก็ดื่มเหล้าเป็นประจำอยู่แล้วนะครับ
แต่หลังจากเกิดเหตุดังกล่าวเขาบอกกับตัวเองว่าจะเลิกดื่ม
เลิกดื่มเด็ดขาดเพราะว่าครั้งนี้เขาทำให้มีคนต้องเสียชีวิต
เขาบอกว่าเขาเสียใจมากครับ